มีผู้ชายคนนึงนะคะเขาก็ขับรถมา

โอ้โหเขาเบรกไม่ทันหลบไม่ทันพุ่งชนเต็มเลย
แต่ควายก็วิ่งหายไปนะคะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นดึก

ก็ต้องตามหาเจ้าของควายก็ตามไม่เจอนะ
ไม่รู้ว่าเอ๊ะควายของใครอะไรยังไงแล้วควายมันเจ็บขนาดไหนนะ

ร้อยเวรสพเมืองตราดค่ะได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ
รถชนควายนะคะถนนสายด่านเก่าเนินตาแมวอำเภอเมืองตราด
รถคันนี้นิสสันนวาร่าสีดำ
ทะเบียนบ่อใบไม้พอผ่านสองเจ็ดสามศูนย์สะแก้ว
อยู่กลางถนนแบบนี้ด้านหน้าคือพังนะคะ
ยังมีขี้ควายติดอยู่ที่ไฟหน้ารถอยู่เลยอะค่ะ
คนขับรถค่ะชื่อว่านายกฤษดารังศรีเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะ
เขาบอกว่าเขาก็ขับรถมาจากบ้านด่านเก่า

ควายสามตัวเดินข้ามถนนเขาเบรกไม่ทันจริงจริงค่ะ

แล้วถนนมืดด้วยเขาบอกแบบนี้
พุ่งชนควายไปเต็มเลยตัวนึงนะคะ
แล้วควายก็เลยวิ่งเข้าไปในทุ่งนากระเจิงกันไป
มีทั้งหมดอะสามตัวแต่ชนไปตัวหนึ่ง
เขาก็จอดรถลงจากรถรีบวิ่งตามไปดู
แต่ควายก็วิ่งหนีหายไปในความมืดนะคะ
เขาก็เลยเลอะโครนเต็มตัวแบบนี้เพราะ
เขาวิ่งตามไปดูควายที่เขาชนนะคะ
ว่ามันวิ่งหนีหายไปตรงไหนยังไงนะคะ
ก็โทรศัพท์ให้เพื่อนมาช่วยตามหาควายกัน
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
ที่หมู่แปดตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ก็ไปเจอนายกฤษดานะคะ
ยังเฝ้าดูควายอยู่ในทุ่งนา
นายกฤษฎาคนขับกระบะที่ชนควายอะนะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุเขากับน้องชายเฝ้าควายทั้งคืน
เพราะว่ากลัวว่าเจ้าของจะมาจูงหนี
ประเด็นคือเขารู้สึกว่าเจ้าของควายต้องรับผิดชอบ
เพราะให้ควายมาวิ่งตัดหน้ารถเดินตัดหน้ารถเดินข้ามถนนโดยไม่ดูแล
แล้วรถเขาเสียหายเจ้าของควายควรจะรับผิดชอบ

ถูกต้องเขาก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองตราดนะคะ
ตำรวจก็ทำบันทึกให้นะคะ
ก็ต้องดูแลควายก่อนนะคะดูแลควายเอาไว้ก่อนเจ็ดวัน
ถ้าไม่มีเจ้าของมาแสดงตัว ก็จะยังไงดีล่ะ เออ
ตำรวจบอกว่าอาจจะต้องเอาควายไปขายเอาเงินมาซ่อมรถหรือยังไง
กฤษฎาบอกว่าคือเมื่อช่วงบ่ายนะคะก็นำรถไปให้อู่ซ่อมตีราคา
ความเสียหายเบื้องต้นที่ต้องซ่อมเนี่ยนะคะ สี่หมื่นห้าพันบาทแน่
แล้วถ้าเจ้าของควายไม่ออกมาแสดงตัวไม่ออกมารับผิดชอบ
เจ้าของรถกระบะบอกว่างั้นผมก็คงจะต้องเอาควายสองตัวนี้ไปขาย
ก็ต้องขายควาย ก็ไม่รู้จะทำยังไงขายได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
แต่ประเด็นคือเขาก็สงสารควายแหละแต่ก็อยากจะให้เจ้าของควายมารับผิดชอบ
ร้อยเวรเขาส่งมอบครับให้เอาควายกลับไปอยู่บ้านได้ครับ
ครับแล้วก็รออีกอาทิตย์นึง ถ้าไม่มีเจ้าของผมก็ต้องขายควายออกมา
ต้องออกมาซ่อมรถครับมารับผิดชอบเลยครับ
ผมก็ไม่มีตังค์พี่ก็อยากให้เขามารับผิดชอบหน่อย
แล้วก็เลี้ยงครับไม่ต้องไปปล่อยตามข้างทางพี่
มันหลายครั้งครับ นี่ค่ะ
และประเด็นก็คือตำรวจบอกว่าควายทั้งสองตัวเนี่ยค่ะ
ตัวนายกฤษดาคนขับรถกระบะที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะ
จะต้องเป็นฝ่ายดูแลควายเองนะคะ
ใช่ให้ดูแลควายเจ็ดวันจนกว่าเจ้าของควายจะมาแสดงตัว
ผู้เสียหายก็ต้องเนี่ยก็ไปเฝ้าควายเนี่ย
พี่น้องสองคนไปเฝ้าควายผูกควายเขาก็กลัวว่าเจ้าของจะแอบมาเอาไปไง
ก็เลยต้องเฝ้าเอาไว้ก่อนนอนเฝ้ากันทั้งวันทั้งคืนค่ะ
ก็เลยฝากถึงเจ้าของนะคะว่าคือคนที่เลี้ยงสัตว์ลักษณะแบบนี้ค่ะ
คือต้องดูแลสัตว์ให้ดีอย่าปล่อยให้มาเดินตามถนนที่รถวิ่งอะนะคะ
พอเกิดอุบัติเหตุเกิดความเสียหายเนี่ยมันก็มันต้องมีคนรับผิดชอบไงฮะตามหลักกฎหมายอะ
แต่ตำรวจท่านก็คงไม่รู้จะเอาของกลางไปไว้ที่โรงพักยังไง
สองตัวก็ไม่รู้จะไปเก็บไว้ที่โรงพักได้ยังไงค่ะ